เลยนะคะ เนื่องจากว่ามีคน จัดเลยครับอาจารย์ครับ
ถามมาเยอะเลยว่าค้าขายออนไลน์ช่วงเนี้ยก็ขายดีนะ แต่อยากจะรู้จริงๆว่าเลอืม
ที่จะทำให้สนับสนุนให้การค้าขายรุ่งเรืองมากขึ้น พุ่งแรง
ช่วงนี้แม่ค้าออนไลน์เยอะ ใช่ค่ะ
สังเกตได้จากเวลาเราไปที่ที่ทำการปรายศนีครับของจะเยอะมากมาแต่ละคนนี่ลากันมาเป็นประมาณสองโหลว่าไม่ออกจากบ้านก็เงินหมดได้นะใช่ค่ะหนูเป็นต้นเลยโอเคเอางี้เลยเราเริ่มกันที่โครงสร้างเบอร์โทรศัพท์นะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้พูดถึงนานแล้วครับอาจจะลืมเรือนกันไปบ้างนะคะเบอร์เบอร์โทรศัพท์ของทุกคนในประเทศไ

พูดจาดีทุกคนก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเปิดด้วยเลข๒๓๓๒และ๓๒๖๖ค่ะ๖๖ค่ะกลุ่มเลขนี้ถือว่าเป็นเลขที่ทำให้ติดตาตรึงใจผู้ซื้อนะคะและทำให้เรามีลูกเล่นแพรวพาวทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ไปหมดเลยน่าสนใจสิ่งของนะคะเลขคู่ต่อไปเลยค่ะ๒๔๔๒อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเลขของการเจรจาพาเพลินยิ่งคุยยิ่งขายได้ยิ่งคุยยิ่งสนุกยิ่งคุยกันถูก
ค่ะ ถูกต้อง แล้วเราก็มาถึงตัวเลข สองหกหกสอง ถ้าในทางค้าขายเนี่ยจะเป็นบุคลิกที่เป็นกันเอง อยากเข้าใกล้ ลูกค้ากล้าเข้ามาถาม ถ้าเกิดถ้าเกิดหน้าเราดุขึ้นมาหรือเราตอบไม่ดีลูกค้าก็ไม่ อยากเดินเข้ามาใกล้ ละ อืม อืมใช่ แต่ ถ้าเป็นเป็นเรื่ก็ขายดิบขายดี อืมครับ อืม ค่ะ อา ใช่ ไม่ ซื้อดีกว่าค่ะ โอ้โฮ กลัวไง องของทางแม่บ้านก็คือเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ให้คุณพ่อบ้าน

การขายอะขายอย่างเดียวไม่ได้พูดอย่างเดียวไม่ได้แสดงอย่างเดียวไม่ได้แต่ ถ้าเราไม่ปิดการขายเราก็ขายของไม่ได้ นะคะดังนั้นตัวเลขปิดการขายก็จะเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นเลขของความมีสาระมีบทสรุปจบได้การขายนี้นะคะแล้วก็จะมีสี่หกหกสี่ สี่หกหก ใช่ค่อนข้างจะเป็อืม เอ อหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะครับ ค่ะค่ะ สี่หกหกสี่ นเลขที่ฉลาดและยืดหยุ่นในการพูดดังนั้นก็ คืออืม

เรื่องของอะไรแล้วเนี่ยยังมีความคิดแปลกแหวกแนว

ถ้าของเรามีชื่อเสียง เรามีชื่อเสียงของก็ขายได้เยอะ ครับ ค่ะ

นี่แหละค่ะแม่ค้าออนไลน์ก็ควรจะมีเลขเหล่านี้นะคะ
โดยรวมแล้วถ้ามีเลขเก้าแล้วดีเหมาะกับแม่ค้าออนไลน์
รวมถึงเลขต่างด้วยนะคะสลับกันได้นะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
อย่างเช่น๒๔ก็สี่สองได้เหมือนกัน
เราก็เลือกคู่ที่คิดว่ามันเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเรา
เอาล่ะมานี่กันบ้างดีกว่าตอบกับคำถามของคุณผู้ชมที่ส่งมา
ว่าเลขที่เขาส่งมาเนี่ยเหมาะกับอาชีพของเขากันไหมนะครับ

ไปดูกันหน่อยคนแรกคุณศักดิ์สิทธิ์
หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ให้มาเอาตัดมาตัวท้ายเลยก็
หนึ่ง หก สี่ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ อาชีพค้าขายครับ ค้าขาย คุณศักดิ์สิทธิ์คะ
ถ้าไม่ติดว่ามีศูนย์ศูนย์ที่ท้ายเบอร์เนี่ยก็จะบอกว่า เบอร์นี้ค่อนข้างโอเค อา
อันนี้เนื่องจากมีติดที่ศูนย์ท้ายเบอร์ถึงสองตัว
จะมีผลทำให้ขายมาแล้วเงินรั่ว
โอ้มันเก็บไม่อยู่ มันโบ๋ไง มันเก็บไม่อยู่ ใช่
แต่ว่าในเรื่องอื่นเรื่องของการเคี่ยวการเคี่ยวเรื่องเงิน
รู้จักเก็บเงินเก็บทองการวางแผนดี
เจรจาพูดจาดียืดหยุ่นปิดการขายได้
มีศิลปะในการเลือกสินค้าอีกก็ถือว่าดี ครับ
เอาล่ะไปดูอีกคนนึงบ้างไหม อีกคนนึงชื่อว่าคุณดานะครับ ไปดูอีกคนนึง

หมายเลขโทรศัพท์ครับ เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า สอง อาชีพธุรกิจส่วนตัว

แต่ว่าเบอร์นี้ข้อเสียเยอะค่ะ ข้อเสียคือจะเป็นเรื่องของการถูกถูกโกง ครับ
ชีวิตต้องสงสัยตัวเองแล้วแหละว่าเราทำอะไรไปทำไมโดนบ่อยจัง
โดนอยู่นั่นแหละทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนขยันมากนะคะ
เบอร์นี้ก็คือขอให้เปลี่ยน แต่ในเรื่องดีของเบอร์นี้ก็ยังมีนะคะ
ถูกโกงจริงแต่เงินก็เข้ามาเยอะเหมือนกัน

ใช่แต่ว่าไปถ้าเงินเข้าเยอะแล้วไม่โดนโกงจะดีกว่า
ดีกว่าเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำให้เปลี่ยนใช่ไหม
แนะนำให้เปลี่ยนนะคะก็อย่ามีเลขร้ายอย่างเช่นเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งสามเลยค่ะ
เอาล่ะวันนี้สรุปเลยได้เลขมาเยอะจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ยินดีด้วยสำหรับแม่ค้าออนไลน์ใครที่มีเลขเก้าอยู่แล้วนะ
แล้วใครที่อยากเปลี่ยนเบอร์วันนี้เรามีมาฝากคุณผู้ชมอย่างครบถ้วนเลย
แต่ว่าขอบคุณอาจารย์ปอนนะคะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะอาจารย์ปอก็จะมาเจอกับเราแบบนี้นะเป็นประจำทุกวันจันทร์พร้อมกับเรื่องราวศาสตร์ตัวเลขนั่นเองนะคะ